ผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์ขายบริการทางเพศ
แต่เธอไม่ได้เป็นผู้หญิงปกติธรรมดา
ตั้งคันอยู่แปดเดือน

เพื่อเอาเงินไปคลอดลูกคุณผู้ชม

ใช่ คือหลายคนแบบงงอะ

แล้วตำรวจก็ต้องตอนนี้ทราบตัวแล้ว
อยู่ระหว่างการประสานตัวคนที่โพสต์ผู้หญิงคนนี้
มาสอบปากคำหน่อยเพราะว่าก็ผิดเรื่องของ
พรบคอมพิวเตอร์แล้วก็เรื่องของการค้าประเวณีนะครับ
ตอนนี้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักมาก
หลังมีเพจดังในเฟซบุ๊กเนี่ย
เขาเอาภาพนี้แล้วก็ข้อความนะฮะ

โดยเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์ว่าเขาขายบริการทางเพศ
อายุเขาเนี่ยสามสิบสองปีแต่เขาท้องแปดเดือนนะ
ต้องการจะขายบริการหาเงินไปคลอดลูก
โอ้โหดิฉันเข้าไปอ่านในโพสต์ของเขาเนี่ย

บอกว่าฟรีห้องฟรีถุงมันมีความเสี่ยงเยอะ

จะได้ มั่นใจว่าลูกค้านัดจริงกลัวโดนหลอก กลัวโดนหลอกอืม

บอกว่าตอนนี้รับลูกค้าไม่เกินสามคนต่อวัน

ไม่ใช่แค่นัดขายบริการอย่างเดียวนะคุณ

เขาบอกว่าเขารับวันหนึ่งไม่เกินสามราย

คนไทยไม่ทิ้งกันช่วยอุดหนุนด้วย

แต่สินค้าเขาก็ขายนี่เขาขาย

ชุดชั้นในเสื้อชั้นในแบบนี้นะฮะ

หลังเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ถูกแชร์ออกไป
ชาวเน็ตก็วิจารณ์กันหนักมากคุณผู้ชม

เป็นพฤติกรรมที่น่าสะลดใจอย่างยิ่ง
ของคนที่กำลังจะเป็นแม่คน
ประกาศขายเรือนร่างที่ตั้งคันอยู่ อ้างว่าเพื่อลูกรวมไปถึงยังเป็นห่วงว่าแล้วถ้าลูกคลอดออกมา แม่คนนี้จะเลี้ยงลูกได้
แล้วจะหาเงินจากวิธีใด

อันนี้ก็น่าคิดในเฟซบุ๊กมาทำนองนี้เยอะเลย

สิริวัตรดีพอผู้กำกับการสามกอง
บังคับการปราบรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยี

ฐานะเป็นรองโฆษกบกปทบอกว่า

เข้าข่ายผิดลักษณะเสนอขาย
บริการทางเพศขายรูปภาพ
ลามกและคลิปวิดีโออาณาจารย์

มีเลขที่บัญชีธนาคารอยู่ที่ไหนอย่างไร

ให้ขายขณะนี้ฝ่ายสืบสวน
ทราบแล้วว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครมีการ
เบื้องต้นเธอยอมรับว่าเธอเป็นบุคคลในภาพนี้จริงๆส่วนรายละเอียดต้องรอให้เธอเนี่ยมาพบกับตำรวจก่อนนะครับ เบื้องต้นทั้งหมดทั้งมวล

ซึ่งข้อมูลลักษณะลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์

เข้าถึงได้มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี

พระราชบัญญัติป้องกันและปราบรามการค้าประเวณีมาตราเจ็ด
ผู้ใดโฆษณาหรือรับโฆษณา
ชักชวนหรือแนะนำด้วยเอกสารสิ่งพิมพ์หรือกระทำให้แพร่หลาย
ด้วยวิธีการใดไปยังสาธารณะเพื่อค้าประเวณีของตนเองหรือผู้อื่น
มีโทษจำคุก หก เดือนถึง สอง ปี ปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท

โดนด้วยคนที่แชร์คนที่ส่งภาพ

ถ้าคุณผู้ชมเห็นโพสต์นี้แล้วคุณผู้ชมไปแชร์เนี่ย

อัตราโทษเท่ากันกับผู้นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
คือโทษของคุณผู้ชมจะเท่ากันกับคนที่โพสต์

ผู้โพสต์ผู้แชร์เป็นเพจดัง

ใช่เพราะว่าอันนี้เนี่ยภาพนี้มันมาจาก

แล้วภาพนี้ก็ได้มาจากการแคป
ของสมาชิกในกลุ่มคนไม่มีศาสนาประเทศไทยอีกทีนึง

เขาโพสต์เพื่อสนุกหรือเพื่อให้หน่วยงานไปตรวจสอบ
พร้อมฝากไปถึงประชาชนก่อนโพสต์ก่อนแชร์ว่า
คุณผู้ชมต้องมีวิจารณญาณอย่างมีถี่ถ้วน

ต้องรับผิดชอบผลที่มันตามมาด้วย
ตอนนี้สังคมกำลังเป็นห่วงคุณแม่คนนี้เหลือเกิน

เขาว่าเป็นสาวไซส์ไลน์อาจจะทำงานลักษณะนี้

คือสองมือมีสมองสองมือ
ไปทำงานอย่างอื่นดีกว่าไหม